คุณผู้ชมครับทนายตั้มฮะทนายตั้มทำเอาหลายคนแปลกใจ
ออกมาโพสต์แบบนี้นะฮะเรื่องมันจะไปดีอยู่แล้วเชียว
แต่ทนายตั้มโพสต์บอกว่ามีบิ๊กตำรวจโทรหาเขา
แล้วโพสต์บอกว่าขู่กันฟ่อเลยนะครับผมต้องกลัวไหม
อ้าวทำไมล่ะทนายตั้มนะฮะนี่แหละครับ นอกจากนี้เนี่ย
นายตั้มยังเขียนในคอมเมนต์เพิ่มเติมว่าผมเข้าใจความรู้สึกของทุกคนนะครับ
เราไม่ต่างกันผมดูและกำลังคิดอยู่สัญญาว่าจะทำทุกอย่างให้รอบครอบที่สุดครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามรายละเอียดนะฮะโดยทนายตั้มก็ชี้แจงบอก
แบบนี้บอกว่ามีนายตำรวจระดับผู้ใหญ่โทรมาหา
บอกให้ตัวเขา ทนายรัชพลศิริสาครและทนายรณรงค์แก้วเพชร
อ๋อสามคนนี้ อ้าวแล้วทนายเดชาหรือว่าทนายเดชาได้รับโทรศัพท์ไปแล้ว
อันนี้ผมเดานะฮะนี่แหละครับหยุดเคลื่อนไหวในคดีนี้นะฮะ
คดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ยไม่เช่นนั้นอาจจะมีอันตราย
หรือว่าถูกดำเนินคดีได้ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นเพราะตำรวจ
อยากจะให้คดีนี้จบลงโดยเร็วที่สุดแล้วก็ยืนยันว่าจะเดินหน้าจนกว่า
จะสามารถพิสูจน์ความจริงในคดีนี้ได้คือก่อนหน้านี้นะครับ
มีโอกาสได้เข้าไปพบพลตำรวจโทจิลพัฒน์ภูมิจิตร
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง คือทนายตั้มก็เข้าไปพูดคุยถึงคดีนี้
แล้วก็ขอร้องไม่ให้ดำเนินคดีกับประชาชนที่ออกมาแสดงความคิดเห็น
ในคดีของคุณแตงโมฮะฟังธนายตั้มหน่อยฮะ
ทางตำรวจเนี่ยจะได้มีการฟ้องร้องประชาชนนะครับ ที่ได้มีการแสดงความคิดเห็น ครับ
ที่ตำรวจมองว่าเป็นเท็จนะครับผมก็ได้บอกกับทางท่านผู้บัญชาการว่า
ถ้าเกิดว่าดำเนินคดีไปเนี่ยนะครับประชาชนเนี่ยที่เขาออกมาแสดงความคิดเห็นกันนะ
บางคนเนี่ยเขาก็แค่ต้องการอยากรู้ความจริงก็เหมือนกับออกมาช่วยๆกันนะครับ
มันบางคนอาจจะรู้จริงบ้างอาจจะรู้ไม่จริงบ้างแต่ว่าทุกคนคือทุกคนก็อยากรู้ความจริงว่า
น้องแตงโมเนี่ยเสียชีวิตได้ยังไงผมก็เลยบอกว่าขอท่านว่าอย่าดำเนินคดีกับประชาชนเลย นะครับ
ได้มีการพูดกับท่านในประเด็นนี้ไปด้วยนะครับในวันนั้น
ซึ่งหมายความว่าล่าสุดบุคคลในตำรวจท่านนี้ที่โทรมาก็ต้องมีตำแหน่งที่ใหญ่กว่ากว่านี้
ใหญ่กว่าครับใหญ่กว่าครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เลยครับ
ก็คือโทรมาขอร้องโดยตรงเลยแหละครับ
ก็ในแกมไม่ได้พูดดีแล้วครับวันนี้ครับไม่ได้พูดดี นะครับอ๋อ
แล้วหลังจากนี้จะยังไงครับพี่ตั้มจะหยุดไหมหรือยังคงเดินหน้าเพื่อตามหาความจริงตลอดไปเรื่อย
ทุกคนอยากรู้ความจริงหมดครับ ผมก็อยากรู้ความจริงว่าน้องเนี่ย ตกจากเรือได้ยังไง นะครับ
ฉะนั้นคงจะไม่ได้หยุดหรอกครับ
ตั้มยังเปิดเผยด้วยนะครับว่าขณะนี้ยังเชื่อในหลักฐานที่บ่งชี้ไปในแนวทางว่าเกิดอุบัติเหตุ
แต่ก็ยังมีเงื่อนงำหลายอย่างที่ต้องพิสูจน์ครับต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจที่จะมาตอบข้อสงสัยของสังคมครับ ค่ะ